มูอยู่ได้ไงอาหารขวาแล้วก็มูอาหารซ้ายแล้วก็มูอาหารหน้าแล้วก็มู

เหมือนหลิวอาจารยาเลยคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนี่ศักดิ์หน้าตาทิพย์

ซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าตรงไหนที่เขามูแล้วดีก็ทำมาหมดเลยค่ะ
แล้วไม่ว่าจะเป็นการลงหน้าหน้าทองเสริมดวงต่างๆก็ทำ ตลอดรวมถึงล่าสุดฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นักเขียนชื่อดังด้วยพร้อมสักณตาทิพย์ ที่แขอืมเออ
สักที่แขนเสริมดวงความปังให้กับตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งณตาทิพย์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เห็นไหมเป็นอักขระนะ
ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการมองเห็นในส่วนที่คนอื่นเขาไม่เห็น
เช่นลู่ทางของการทำมาหากิน

ก็จะมองเห็นก่อนก็จะห้ามเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้เออนะคะ
ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
โดยสาวหลิวค่ะยอมรับเลยว่ามีความเชื่อมากเลย
เพราะว่าตั้งแต่ที่ทำมานะก็ทำให้ชีวิตของเธอมันดีขึ้นเรื่อยคุณผู้ชม
ที่สำคัญมีงานมีเงินติดต่อเข้ามาเรื่อยเลยล่ะจ้า
ก็เชื่อนะคะเพราะว่าถ้าไม่เชื่อเราก็ไม่ทำอะเนาะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่พอเราทำแล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเชื่อมากก็คือในเรื่องของพุทธคุณ
เราก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระตลอดเวลานั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ค่ะ
รักษาศีลห้าให้ได้ ถ้ามันทำได้แบบนี้มันก็คือชีวิตเราก็มีความสุขอยู่แล้ว อืมปังปัง เนาะ อืมค่ะ เชื่อ จริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าเปลี่ยนชื่อเป็น หลิวรัชดา แต่ว่าชื่อในวงการเนี่ยยังเป็นหลิวอาจารยาเหมือนเดิม แถวนั้นรถติดอย่าไปบ่อย เออไม่ใช่ ชื่อเขาโอ้ยอ๋อ